ตีลูกไม่ได้ตีเด็กไม่ได้แล้วจะเป็นครูทำไมอะ ตีเกินกว่าเหตุ
ถ้าเกิดว่าไม่อยากให้ให้ครูตีก็ไปสอนกันเอง ไปเปิดโรงเรียนกันเอง
ตีเขาไม่ตีตายหรอก ใช่ปะล่ะอ้าวตีใครตีตายอะเขาไม่เออเขาไม่ตีกันตายหรอกเขาก็ตีสั่งสอนเอา
เราเราจะตีลูกเราเลยแล้วเป็นอะไรอะ
ไม้เรียวก็ต้องอยู่คู่กับโรงเรียน

เด็กจะดีจะชั่วมันก็ต้องอยู่ที่พ่อแม่และครู

ผมก็ต้องกราบขอโทษในความ ในความผิดที่ผมได้ลงโทษน้องไป
แล้วก็ขอโทษผู้ปกครองด้วย

ถึงเวลาปุ๊บทำงานถึงเวลาปุ๊บเล่นถึงเวลาปุ๊บเรียน

ที่ว่า เราเรารักและหวังดีต่อเขา
แต่ผลออกมา

ข่าวมาบางข่าว

เสียใจตรงนี้ แต่ผมว่า
รักเด็กทุกคน คือพออาจารย์ทราบว่ามีการเผยแพร่คลิปลงโซเชียลอะค่ะอาจารย์อาจารย์คิดว่ามันจะเป็นเรื่องใหญ่ขนาดตอนนั้น

เพราะว่าความจริงมันไม่ใช่เป็นแบบนั้น
ความจริงมันไปอีกแบบนึง แล้ว

ใครจะลงเฟซบุ๊กแรงอะไรเนี่ย

แต่เด็กเด็กเฟสมาบอกว่าแรง

ไม่มีเจตนาที่จะทำร้ายคุณครู

จนน้องยอมบอกว่าโดนอะไรมา

คุณครูก็ไม่ได้ไม่ได้ตอบกลับ มาทางเรา
หลังจากที่น้องเจอคุณครูเมื่อคืนน้องบ

น้องเห็นคลิปเห็นกระแสโซเชียลแล้ว

น้องเรียนมานานแล้วน้องก็ผูกพัน
ไม่มีเจตนาที่จะเอาเรื่องครูเลย
แค่จะทำยังไงอะผู้ใหญ่จะให้เขามามาคุยมาชี้แจงให้ฟังสิว่า
ทำไมลูกหนูทำผิดอะไรต้องมาด่าว่าอย่างนู้นอย่างนี้

แล้วตีขนาดนี้มันเกินไปไหม
หนูอยากรู้จริงๆความสาเหตุนะลูกหนูผิดอะไร

อาจจะมาขอโทษขอโพยกันหน่อยว่าว่า

แต่เพียงแต่ว่ามันสองวันแล้วอะ
แต่แต่ได้ยินข่าวว่า ท่านผอนะท่านก็
ท่านก็บอกทางทางครูผู้ก่อเหตุอะ

พอคิดว่าพอคนนี้ท่านคิดว่ามาแล้ว
แต่แต่ครูเนี่ย ครูสมเนี่ย
ท่านท่านก็ติดภารกิจคุมสอบเด็ก

พอก็เข้าใจว่าครูมาแล้ว
ก็ถามด้วยว่าเคลียร์ไหมเคลียร์ได้ยังอะไรอย่างเงี้ย

ทางทาง ผู้ปกครองเด็กก็คือ
เฮ้ยทำไมเงียบนะทำไมไม่สนใจเลยเหรอ
ลูกเราเจ็บอย่างนี้ทำไมไม่มีทางครูมาติดต่อมาคุยมาอะไรเลย
ก็เลยมาปรึกษาผมแล้วก็แจ้งความ